ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่สายยาวมาจนถึงตอนนี้ค่ะ

กรณีที่กองปราบลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรี
แล้วก็น่าจะมีการสักถามพูดคุยกับพยานเพิ่มเติมนะคะ
ติดตามจากคุณยุธยาตุ้มมีค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะรายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ค่ะ ตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงตอนนี้นะครับสามทุ่มนิดๆเจ้าหน้าที่กองปราบปรามนะครับยังคงทำการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีศึกชิงหวยสามสิบล้านบาทที่จังหวัดกาญจน
บุรีอยู่เลยนะครับแล้วก็ ได้มีความคืบหน้านิดนึงแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะสามารถสิ้นสุดคดีนี้ได้นะครับตามที่หลายๆคนอาจจะตั้งตารอไว้นะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทาง
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ก็ได้ลงมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าว

บอกว่าในการสอบสวนวันนี้แม้ว่าจะยังไม่มีผลทางคดีมากเท่าไหร่นัก
แต่ก็มีความคืบหน้าไปมากทีเดียวนะครับ

เจ้าหน้าที่ยังคงทำการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง
นั่นก็คือบุคคลที่เป็นพยานสำคัญของครูปรีชาไคร่ครวนนะครับ
โดยเฉพาะนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าป้าบ้าบิน
แล้วก็นางพัชริดาพรมตาหรือว่าป้าพัดนะครับ

ตอนนี้เจ้าที่กองปราบปรามก็ยังคงทำหน้าที่นะครับ
มีหลายนายทีเดียวที่ลงพื้นที่มาปูพรมในเจ็ดจุด
ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีในวันนี้เพื่อคลี่คลายคดีหวยสามสิบล้านนะครับ
แล้วก็ช่วงหนึ่งที่พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ได้
ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อประมาณสองทุ่มที่ผ่านมา
บอกว่า วันนี้ยังไม่ได้มีคนรับสารภาพนะครับ
ตามที่มีกระแสข่าวในโซเชียลต่างๆเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอน
จากท่านพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ครับ วันนี้ก็มีแนวโน้มเป็นทางที่ดี
แต่ยังไม่ยังไม่ขอลงรายละเอียดว่าดีอะไรยังไงนะครับ
อยู่ในระหว่างการที่รวบรวมสิ่งที่ได้ในวันนี้นะครับ ของข้าราชการตำรวจนี้ก็ เพื่อมาซักถามนะฮะ
เรื่องเริ่มต้นอย่างไรใครทำอะไรบ้างเกี่ยวกับการรับแจ้งต่างเนี่ย
ก็ก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างบ้างพอสมควร มีกระแสข่าวว่าเจ๊บ้าบินยอมรับสารภาพจริงไหมคะ
ก็ไม่ก็ยังไม่รับสารภาพครับก็เราก็บอกเขาไปแล้วข้อที่จริงเป็นอย่างนี้นะครับ
คงมีอะไรที่ ที่ค่อนข้างผูกพันกันพอสมควรนะครับ
ลึกๆเท่าที่ทราบมาก็ไม่ว่ากันเพราะว่าถือว่าได้ให้โอกาสแล้วนะครับ
ท่านก็บอกนะครับว่าในการสอบสวนหรือว่าการซักถามครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ก็มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขอลงรายละเอียดมากนัก
ก็ยืนยันว่าไม่มีใครรับสารภาพนะครับซึ่ง เมื่อท่านได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเสร็จ
โดยยังไม่มีรายงานว่าจะเสร็จสิ้นภายในคืนนี้หรือไม่
หรือว่าพรุ่งนี้จะต้องมีการสอบสวนต่อไปหรือไม่ซึ่ง
บรรยากาศตอนนี้นะครับยังมี สื่อมวลชนหลายสำนักนะครับยังคงปักหลักรอทำข่าว
เพราะคิดว่าในคืนนี้อาจจะมี ผลการสอบสวนที่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น
นี่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับก็รายงานไปเท่านี้ก่อนนะครับ
ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ